ดิฉันอยากจะบอกทั้งสองท่านเอาไว้เลยนะ
เพราะว่าจริงแล้ววันวาเลนไทยมันไม่ได้สำคัญอะไรเลย

เพราะทุกวันเนี่ยฉันมีคุณ
นี่

คนก็มีความรักอะรถพยาบาลมา

ปฐมพยาบาลคนแถวนี้หน่อย
แต่ว่าถ้าจะบอกรักเนี่ยมันจะแบบบอกกันเบา
บอกกันเงียบมันไม่ได้นะ
มันต้องแบบบอกให้สุดบอกให้ดังไปเลย

มีคนใช้นามสกุลหรือยัง

ก็ยังใช้นามสกุล วันหลังจะไม่พูดอะไรแล้ว

อาจจะมีหลายคนที่คุณอาจจะหมายปองอยู่
คุณมีคำเด็ดอะไรที่จะมอบให้เขาเหล่านั้น

สุดท้ายมันต้องแบบมันต้องดี

เดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมทั้งรายการ

ก็ยังไม่ได้ไปไหนรอก่อนทีจะรีบพาไปไหนล่ะ
ค่อยคิดค่อยคิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าจะบอกรักยังไง
คุณชนะยังไม่รู้ว่าจะบอกรักยังไง
ดิฉันมีประโยคบอกรักเรียกน้ำย่อยให้ฟังก่อนถึงวันวาเลนไทน์ด้วยไปดูค่ะ
เฮ้ย รักนะเว้ย รักที่สุดในโลก คิดถึงมาก
อยากจะหอมแก้มมากเลย รู้ไหม รักจังเลย
เฮ้ย รู้ไหมรู้ไหมว่ารักมาก ชอบมาก คิดถึงมาก อยากจะหอมแก้มจังเลย อยากจะหอม
ถ้าพูดอย่างนี้ถามจริงผู้หญิงเขาจะชอบจริงเหรอ เขาไม่วิ่งหนีก่อนเหรอครับ
คือเป็นสายแบบ hardcore เป็นสายโหด

พี่เนี่ยผมเชื่อเลยนะ ไม่ได้ไม่ใช่นักเลงแน่ๆไม่ใช่นักเลงแต่ใส่กางเกงนักมวย
ต้องวิ่งหนีนะเห็นแบบนี้ต้องวิ่งหนีนะคุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
คุณพี่คนนี้เขาเล่นโฆษณาเยอะมากคุณจำได้ไหม

เขาเป็นศิลปินเป็นดารา แสดงใช่ค่ะ เป็นนักแสดง
ถ้าจำได้นะโฆษณาที่เขาดังมาก นี่จน ก็คือ
กินเหล้า จนเครียดกินเหล้า
มีภาพไหมนี่
คนนี้นะคือพี่สายเชียร์วงวิโรธนะคะ
พี่เขาฮาร์ดคอร์มากสไตล์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
คุณชนะคุณลองดูไหมถ้าพรุ่งนี้คุณยังไม่รู้ว่าจะบอกรักคนที่คุณแอบชอบยังไง
คุณลองเดินเข้าไปบอกเขารักรู้ป่ะ
แอบชอบมานานแล้วทำไม

มันมีปัญหาอะไรนักหนา นี่นี่นี่คือ ก็แค่ก็แค่จะบอกรัก
บอกรักเหรอเนี่ย ใช่ ทำไมมันต้องยากอะไรขนาดนี้ ฮะเอาจริง
นี่ดูเป็นความในใจนะ ดิฉันเหรอคะ?
คือบางคนเนี่ยนะถ้าเขาไปพูดอย่างนี้ก็อาจจะมีตกใจก็ได้
แต่ถ้าไปเจอผู้หญิงบางคนที่เขาก็เป็นสายแข็งเหมือนกัน
คุณมามา ลองดูนั่นเป็นสายแข็งอยู่
รู้ไหมคิดถึงมาก ชอบมากเลย
รู้แล้ว จะพูดอะไรทำไมดังขนาดเนี้ยหูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย แล้วไม่ได้พูด

คว้าไม้หน้าสามมาฟาดด้วย พูดอะไรมันเบาบ้าง

นี่เป็นวิธีการแสดงออกทางความรักอย่างหนึ่งใช่ไหมคุณ
เราก็เลยมีอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะมอบให้พร้อมกับการบอกรักสไตล์นี้ค่ะ
พี่สายเชียร์จริงคลิปนี้แกทำมานานแล้ว

แต่เราเอามาให้ดูในช่วงนี้เพราะว่ามันเข้ากับเทศกาลแห่งความรัก
แล้วก็พี่สอนเพชรก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ถือว่ามากความสามารถ
ใช่เขามีคาแรคเตอร์ส่วนตัวว่าเวลาแบบเขาเล่นละคร

ถ้าพี่เขาเป็นบทซอฟต์คนดีทำไง?
โอ้เขามี แบบนี้
เป็นคนดีก็มีเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นจะเป็นตัวร้าย
ตัวร้ายแต่ว่าเราก็รักกันได้
ตัวร้ายแต่ใจดี จะเป็นบทโหดหรือจะเป็นใครก็แล้ว
แต่คุณจะดุดันคุณจะเป็นคนเข้มแข็งถึงมึงถึง
แต่ว่าบอกรักกันได้ทุกวันเหมือนกัน
บอกรักแบบนี้ก็ได้เหมือนกันรักนะ รัก แค่นั้นแหละ ชัดตรง